เมื่อคืนนี้มีเหตุอุอาจเกิดขึ้นที่สงขลานะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
ถูกคนร้ายจ่อยิงสามนัดซ้อนเสียชีวิตต่อหน้าสามีของตัวเองเลยนะคะ
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นสามีเก่าของเธอนี่แหละ
ที่มีลูกด้วยกันสองคนอะครับเขาบอกมีประเด็นเรื่องของการหยิบยืมเงินกันห้าหมื่น
แล้วก็เลยเป็นปมเหตุสังหารนะคะวันนี้เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุบ้านเลขที่แปดสิบแปดในตำบลชิงโค
อำเภอสิงหะนครนะคะไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนรัวขึ้นสามนัด ก็เลยให้แฟนเปิดประตูหลังบ้านออกมาดู
ก็เห็นผู้หญิงผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่แล้วไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงเสียงโวยวายดัง

วันนี้ญาตินำศพของผู้ตายนะคะนางนางเกวลีกำเนิดผลไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดน้ำกระจายในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
เราก็เลยได้ไปเจอกับนายสมวงกำเนิดผลพ่อของนางเกวลีผู้ตายนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อเนี่ยมีลูกสาวคนเดียวเลยก็คือนางเกวลิงนี่แหละ
เปิดร้านเสริมสวยที่บ้านพักกับสามีคนปัจจุบัน ซึ่งก็มีลูกสาวอยู่สองคนที่กำลังเรียนศึกษาอยู่
ซึ่งลูกสาวสองคนนี้เป็นลูกของสามีเก่าก็คือนายสุชาติปิมพโร
สาเหตุที่ลูกสาวพ่อถูกยิงเนี่ยพ่อว่ามาจากปัญหาเรื่องเงินทองแล้วก็เรื่องชู้สาวนี่แหละ
เพราะคนก่อเหตุเนี่ยรู้แล้วก็คือนายสุชาติสามีเก่าคนนี้
คือลูกสาวพ่อกับนายสุชาติเนี่ยคบกันมาสักพักแล้วแล้วก็เลิกรากันไป
แต่ก่อนเลิกเนี่ยมีปัญหากันเรื่องเงินที่หยิบยืมกันประมาณสักห้าหมื่นบาท
แต่ลูกพ่อคืนไปสองหมื่นบาทแล้วนะมันก็เหลือประมาณสามหมื่น
ทีนี้เนี่ยลูกสาวเนี่ยหนีออกมาคือช่วงนั้นที่มีปัญหากันแล้วเนี่ย
สาวก็เลยเหมือนกับว่าก็คงอยากจะเลิกกับ นายสุชาติก็เลยหนีออกมา
แล้วก็มาเจอกับสามีคนปัจจุบันแล้วก็เลยอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
พ่อก็บอกว่าไม่คิดจริงว่าเรื่องเงินแค่นี้จะต้องมายิงลูกพ่อถึงตาย
ในวันที่ตายเนี่ยลูกเราบอกลุงว่า ไอ้ลูกกันเดี๋ยวว่า
ถึงเด็กคนนั้นเลย โทรมาบอกว่ามา
ไหมก็นี่จะรู้ว่าโลกเบียก็ต้องเหมือน
พิชัยสิริคุณสามีคนปัจจุบันของผู้ตาย
ก็เล่าให้เราฟังด้วยเพราะเขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเพื่อนของนายสุชาติโทรศัพท์มาหา
นางเกวลินบอกว่าให้ไปเคลียร์เรื่องเงินที่เคยหยิบยืมกันนัดหมายกันสามครั้ง
ครั้งสุดท้ายไปเจอที่หน้าบ้านเกิดเหตุนี่แหละ โดยนางเกวลินก็บอกไปแล้วว่าเออเดี๋ยวอีกสามหมื่นที่เหลือจะเอาไปให้
แล้ว นางเกวลินเนี่ยก็ชวนเขาเนี่ยขี่ไปเป็นเพื่อนก็คือให้ไปด้วยกันไม่อยากไปคนเดียว
พอถึงหน้าบ้านเกิดเหตุนะคะ นายพิชัยบอกว่ามีรถเก่งไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนมาจอด
มีผู้ชายสองคนเดินลงมาคนนึงก็คือนายสุชาติหรือว่านายทงสามีเก่านั่นแหละ
วัยห้าสิบสองปีอีกคนนึงคือเพื่อนของนายสุชาติชื่อนายวัชรพลเพชรวงหรือนายเต๋า
อายุสี่สิบเอ็ดปีครับเขาเองเนี่ยก็ทักทายในทงสามีเก่าของแฟนเขาอะนะ
นางเกวลินอะแต่นายทงไม่ตอบรับเดินเข้าไปหาผู้ตายแล้วตบหน้าแรงแรงสองครั้งเลย
ก่อนที่จะบอกว่าหลอกไปมีผัวใหม่แล้วยังคิดจะหลอกซ้ำอีกเหรอ
แล้วก็หันไปบอกในเต๋าเพื่อนอะยิงเลยยิงเลยแบบนี้ค่ะ
เต๋าก็ว่าง่ายเพื่อนบอกให้ยิงควักปืนออกมายิงผู้ตายไปสามนัด
ล้มลงขาดใจต่อหน้าต่อตาเขาอะแล้วทั้งสองคนนี้ก็ขึ้นรถยนต์ที่ขับมา

ผมตักเพื่อนผม เขาไม่ฟังผมถึงอะเขาเดินมุงตรงมาตีแฟนผม
เรากับปืนมา ครับ มาต่อมือครับมือเปล่าด้วยมือฟ้า
มันก็พูดตามตามคำพูดเรานะครับ มึงล็อกกู อันนั้น ว่า
มึงลอกกูถึง กระตบครั้งที่สองลาว
มึงลอกกูลาวะซึ่งคำลอกกูซึ่งเขาสั่ง กดเปืนเขาเนี่ยให้ยิง
ความคืบหน้าทางคดีนะคะตอนนี้ศาลจังหวัดสงขลา
นุมัติหมายจับนายสุชาติสามีเก่าของผู้ตายแล้ว
แล้วก็นายวัชรพลมือยิงด้วยนะคะ
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ตำรวจสภสิงหานครก็รู้มาว่าทั้งสองคนเนี่ย

กำลังกดดันญาติญาติให้นำมามอบตัวอยู่ค่ะ